ท่านผู้ชมครับเรายังตามให้อยู่นะครับเรื่องของดวงไฟประหลาด ค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่ชัยภูมิแล้วก็ราชบุรีตอนนี้มีสองพื้นที่นะใช่
เราพยายามตามหาในทุกแง่มุมนะครับทั้งในแง่ของความเชื่อของคนในพื้นที่
แง่ของหลักวิทยาศาสตร์ว่าตกลงแล้วมันจะเป็นอะไรกันแน่
เอาที่ชัยภูมิก่อนชัยภูมิเนี่ยเราตามมาหลายวันแล้ว ใช่ค่ะ
ก็เจอดวงไฟประหลาดแบบเนี้ย แสงสีส้มส้ม ใช่
สีขาวเหลืองบางวันก็ดวงเดียวบางวันก็สองดวง

นักข่าวของเราเจออยู่ได้สักสองสามคืน
มั้งแต่หลังหลังไม่เจอแล้ว พักหลังหลังไม่เจอแล้วอืมอ่าเนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าส่วนใหญ่จะออกมาคืนเดือนมืดวันโกนเนี่ยคืนวันโกนคืนวันพระนี่จะออกมา
วันนี้วันพระใหญ่ คุณปิยชาติคงถิ่นเนี่ยทำตามคำแนะนำของนักวิชาการ ค่ะ
ที่บอกกับเราบอกว่าแสงพวกนี้ ถ้าเอาตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ
ถ้าเจอขึ้นมาไม่รู้จะแสงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาสปอร์ตไลท์ยิงใส่ไปเลย
แล้วจะรู้เลยว่าคืออะไร มันจะอาจจะเป็นการชนกันเจอกันแล้วมันจะเห็นอะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้คุณปิยชาติไปซื้อไฟสปอร์ตไลท์มาเลยนะ เตรียมเลยวันนี้คืนวันพระใหญ่ อืมเตรียมมาแล้ว
นี่นะฮะนี่อันเบอร์เลอร์เลยนะฮะกะว่าที่บ้านวังไอจีดเนี่ย ถ้าเจอ
เมื่อไหร่เนี่ยตะบนวังตะเข้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวฉายขึ้นไป
เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ถามไปยังคุณปิยชาติบอกว่า
จนถึงณขณะนี้ยังไม่เจอนะฮะ อ่านี่ใกล้เวลาจะ อืม
เคอร์ฟิลล์แล้วเดี๋ยวยังไงต้องกลับเข้าที่มั่นก่อน
ใกล้แล้วด้วยนะใกล้สี่ทุ่ม
แต่ไปไปตั้งแต่ค่ำอะนะครับ ยังไม่เจอนะฮะ
อันนี้คือภาพคืนนี้นะอันนู้นดวงจันทร์นะดวงจันทร์
ดวงจันทร์สวยใช่วันนี้ค่ะนะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอก
โอ้โหเขาแสงไฟจากตึกรามบ้านช่องน้อยคุณเขียนมาสอน
คืนเดือนมืดแล้วพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเห็นดวงจันทร์นี่สวยสวย
เอาละครับคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
สำหรับแสงไฟประหลาดที่บ้านวังไอจี
อย่างนายเอกพลสุเสนาอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านวังไอจีด
คนแรกเลยที่เห็นดวงไฟประหลาดคนแรกแล้วถ่ายภาพไว้ได้เนี่ย
บอกว่าตั้งแต่ตัวเองไปนอนเฝ้าวัวอยู่ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน
เคยฝันเห็นเจ้าพ่อปู่จันทองอยู่สามสี่ครั้ง
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ผีเข้านะในฝันเนี่ยเป็นผู้ชายแก่ใส่เสื้อขาดขาด
บอกว่ามาจากที่อื่นแล้วก็ให้โชคให้ลาบนายเอกพลด้วยนะ
ถูกหวยมาหลายงวดค่ะส่วนตัวเขาจึงเชื่อว่า
เรื่องของเจ้าพ่อปู่จันทองเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริง
เพราะว่าที่ป่าท้ายหมู่บ้านตรงจุดที่เขาเจอแสงประหลาดกันบ่อยเนี่ย
จะมีสารเก่าอยู่นะสารเจ้าปู่ชันทองนะฮะ
ที่หนุ่มเบนส์เคยถูกผีเข้าแล้วก็ต้องไปถึงท้ายหมู่บ้านตรงนั้น
เอกพลเขาก็เคยเจอ แล้วไม่เฉพาะนายเอกพลนะครับ
ที่มีผีมาเข้ารักษณะฝันแล้วก็ถูกหงถูกหวย
ที่เจอพ่อปู่จันทองเนี่ยในโอดเกื้อหนุนอายุหกสิบแปดปี
เป็นชาวบ้าน ในแบบยุคแรกแรกเลยที่มาอยู่กันที่หมู่บ้านวังไอ้จีดเนี่ย
ว่าตอนนั้นที่มาอยู่เนี่ยมาอยู่กันตั้งแต่ช่วงปีสองห้า
สมัยมาอยู่ยังเป็นป่าแบบป่ารกทึบ เคยไปหาของป่านะ
ก่อนจะเข้าป่านายพรานทุกคนต้องผ่านกุฎตาเพชร
เอาเหล้าเอาหมากเอาพลูเอาดอกไม้ทูบเทียนไปเส้นไหว้ก่อนเข้าป่า
รักษาพื้นที่บริเวณแถวนี้ แล้วทุกคืนวันพระ จะเห็นแสงไฟประหลาด
ล่าสุดเมื่อห้าปีที่แล้ว ลุงโอดบอกว่า
มีผู้ชายที่แบบอายุเยอะแล้วผู้ชายแก่ที่ทุ่งนามาบอก
ว่ามีชายชื่อขุนไกรมาขอเป็นเพื่อนรักซึ่งคนอีสานเขาเรียกว่าเสี่ยว
ชายชื่อขุนไกรมาขอเป็นเสี่ยวด้วยก็เลยบอกว่าถ้าจะมาเป็นเพื่อนรักกันเนี่ย
ต้องมาเข้าฝันบอกหวยกันก่อนนะ แล้วขุนไกรก็มาเข้าฝันบอกจริง
แล้วถูกหวยจริงถูกติดต่อกันสิบกว่างวดนะ
จนต้องตั้งศาลให้มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบตลอดที่ศาล
ซึ่งนายโอดเชื่อว่าเจ้าพ่อขุนไกร น่าจะเป็นคนโบราณคนนั้น
เห็นอยู่แต่โดนโดนอย่างเช่นหนึ่ง มันเป็นสีแดงแน่สีเขียวแน่
เพิ่นว่ามาขอเป็นเซียว ถ้าเป็นเซียวก็บอกเลขกันนะดูว่า บอกกันได้ว่าซั่นว่า เลขล่างเอาตัวไหนวะ เจ็ดศูนย์ว่า
หมอบ้งหมอบ้านหมอผีในพื้นที่มาช่วยยังไงผีก็ไม่ออก
สุดท้ายพ่อต้องยอมบอกว่าเบนส์ ที่เบนส์พูดอยู่ตลอด
ไม่รู้ว่าใครมาอยู่ในร่างเบ้นแล้วบอกจะไปจะกลับจะกลับจะไป
จะกลับไปที่ศาลเบ้นไปเลยเบ้นก็ไป
ไปถึงศาลท้ายหมู่บ้านป่าท้ายหมู่บ้าน แล้วมีศาลเจ้าเก่าๆอยู่แห่งหนึ่งเนี่ยฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยคือสารของพ่อปู่จันทอง เนี่ยแล้วเบนส์ก็มาทำพิธีขอขมงขอเข้ามาที่นี่ ค่ะ
ก่อนที่จะคืนสติแล้วก็กลับบ้านนะฮะเหตุการณ์เนี้ยนะครับ
คือเราก็ไปคุยนะไปคุยกับนายบุญเลิศกล้าเพชร
อายุห้าสิบเจ็ดปีพ่อของเบนส์ พ่อบอกว่าหลังจากลูกชายถูกผีเข้าช่วงกลางวันนะ
ตกดึกมีอาการทุรนทุรายอีกรอบนึงนะฮะ
ก็เลยตั้งใจจะให้ผู้เท่าผู้แก่มาทำพิธีกรรมผูกข้อไม้ข้อมือให้
แล้วก็ตั้งใจจะพาไปหาพระที่อำเภอลำนารายจังหวัดลบบุรี
เพื่อทำบุญรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้เป็นพระที่เคารพนับถือนะครับ
แต่พอไปถึงกลางทางลูกมีอาการคล้ายผีเข้าอีก
ต้องวนรถกลับมาที่บ้าน แล้วเอาไปเฉพาะบัตรประชาชนของเบนส์
พอไปถึงที่จังหวัดลบบุรีนะครับอำเภอลำนารายไปหาพระรูปนั้นนะครับ

ทักทันทีเลยยังไม่ทันพูดอะไรเลย
พระบอกว่าลูกชายเนี่ยผีเข้าใช่ไหม
ลบหลู่เจ้าที่เขาไม่มีหรอกกระสงกระสือผีป่าผีโพงอะไรเนี่ย
แล้วที่เขามาเข้าแบบนี้เพราะอยากได้สารพระภูมิใหม่
นายบุญเลิศบอกว่าทางครอบครัวเชื่อนะฮะ
แต่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ
และเพื่อความสบายใจของที่บ้านเดี๋ยวจะตั้งสารพระภูมิใหม่ ในวันพุธหน้า
เพิ่นก็บอกว่าบ่มีดอกกระสืออิหยังอิหยังบ่มี
เป็นไฟของเจ้าทีที่ไฟขึ้นเป็นแสงน่ะคือเป็น
คือเป็นเจ้าที่เพื่อนขึ้นรักษาสมบัติ
เพิ่นบอกว่าปีนี้ลูกโยมน่ะตก เป็นปีนั่น อืม ปีชง
แล้วก็ชะตาปล่อยไว้นานบ่ได้ต้องให้ทำให้เขา
เฮ็ดให้เขาไปกลับบ้านไปก็ไปอ่อนย้อมเขาซะ
อ่อนน้อมศาลนี่แหละเจ้าพ่อท้องนี่แหละ

คือเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน

แต่มีเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาไม่ค่อยสบายใจกัน
ไม่สบายใจกันทั้งหมู่บ้านนะที่บ้านวังอ้ายจีดเนี่ยนะฮะ
เพราะว่ามีการไปพูดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือผีปอบ
ที่บอกว่ามีไก่ตายด้วย
แล้วก็มีผีปอบอยู่ในหมู่บ้านอะไรแบบนี้
เพราะมันมีอยู่วันหนึ่งที่เจ้าของไก่
เขามีไก่ชนสองตัวมันตีกันจนตายอะแล้วเข้าไปฝังอะ
แล้ววันนั้นเขาเจอแสงไฟประหลาด
คนก็เลยไปไปลือกันไปพูดต่อกันโดยเฉพาะมี สื่อมวลชนไปบอกว่า
ผีปอบจะออกมาเพราะว่าจะมาคอยกินไก่
คนในหมู่บ้านเขาบอกโอ้โหไปพูดแบบนี้เขาเสียหายนะว่าหมู่บ้านเขามีผีปอบอะ
เขาเลี้ยงไก่ชนไก่มันก็ตีกันตายมั่งอะไรมั่งก็ตามปกติ
แต่บอกว่าเนี่ยผีผีปอบมาล่าไก่มากินไก่ไก่ก็เลยตายเนี่ย
อันนี้เขาบอกไม่ใช่นะฮะทำให้หมู่บ้านเขาเสียหาย
หมู่บ้านเขาไม่มีผีปอบนะฮะเพราะฉะนั้นขอชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เรื่องที่ไก่ตายเนี่ยไม่มีผีโปกผีปอบฝีมือผีปอบเนี่ยไม่ใช่
มันก็เป็นเรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์ของการตายของมันนั่นแหละ
จะเป็นโรคตายป่วยตายหรือว่าตีกันตายก็แล้วแต่เขาก็เอาไปฝัง
ค่ะ ก็แค่นั้นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็ฝากบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรามาให้ช่วยเป็นสื่อกลาง
ทีนี้ในมุมของนักวิชาการวันนี้เราคุยเพิ่มเติมให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์พิพัฒน์กระแจจันทร์อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์
คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่า
สาเหตุที่ทำให้ภาคอีสานเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ
ลักษณะแบบนี้เรื่องผีอะไรต่างเยอะกว่าภาคอื่น
ก็เป็นเพราะว่าพื้นฐานทางขนบธรรมเนียมและวิถีชีวิตของชาวอีสานเนี่ย
ผูกพันเชื่อมโยงกับเรื่องของผีมาอย่างยาวนานแล้วก็เหนียวแน่น
ประกอบกับภาคอีสานยังมีความเป็นสังคมชุมชนชนบทแบบดั้งเดิมอยู่เยอะ
มีผู้เท่าผู้แก่มีคนรุ่นเก่าอยู่เป็นจำนวนมาก
ความเชื่อพวกนี้มันก็เป็นความเชื่อในมิติที่คนเท่าคนแก่
วิถีชีวิตดั้งเดิมเนี่ยเขายังอยู่ตรงนี้
อาจารย์พิพัฒน์ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องงมงาย
แต่มันคือวัฒนธรรมของพื้นที่ของท้องถิ่นที่เขาสืบทอดกันมา

ด้วยความเป็นสังคมแบบชนบทที่ยังมีลักษณะการปกครองแบบ
รวมอยู่กันเป็นหมู่บ้านรวมอยู่กันเป็นแบบเครือญาติอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อมันเลยทำให้เอ่อในเขตภาคอีสานเนี่ยเอ่อ
อาจจะเป็นอีกหลายที่นะในประเทศไทยเนี่ยฮะ
ความเชื่อจึงมีความเข้มแข็งมาก
แล้วก็ในในภาคอีสานเนี่ย จริงๆไม่ได้มีความเชื่อแค่เรื่องของกระสือตามที่เป็นข่าว
แต่ว่าจริงยังมีเรื่องของผีฟ้าใช่ไหมหรือผีปอบ
ซึ่งอันนี้จริงมันเป็นสิ่งที่มีมาก่อนศาสนาพุทธจะเข้ามา
มีคนก็พยายามบอกว่ามันเป็นเรื่องของแก๊สมีเทนอะไรอย่างนี้
ดูแล้วมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันน่าจะเป็นแสงสีฟ้าสีอย่างอื่นมากกว่าอะไรอย่างนี้
ไม่แน่ใจเลยครับว่าอะไรแล้วก็บางทีแวบแรกๆที่คิดแบบอาจจะขำๆอะไรอย่างเงี้ย
คืนนี้คืนวันพระใหญ่นะครับวันวิสาขบูชานะครับ
ก็อย่างที่ท่านเห็นไปในช่วงแรกนะครับคุณปียชาติ
วันนี้ก็ทำตามหลักวิชาการที่มีนักวิชาการแนะนำเรา
อาจารย์ออสบอกใช่ไหมอาจารย์ออสจากมเกษตร

ถ้าเจอแสงพวกนี้ก็เอาสปอร์ตไลท์ยิงใส่เลย ค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง
แต่วันนี้ยังไม่เจอนะแต่ปียชาติซื้อสปอร์ตไลท์ไปแล้ว

ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในวันต่อไปก็แล้วกันนะครับ